เมื่อช่างได้ทำการคัดแยกประเภทของเหล็กแล้วก็จะนำเหล็กที่ได้ในแต่ละประเภท
มาเผาไฟตีเชื่อมเพื่อให้เป็นเนื้อเดียวกันด้วยการตีทบ ซึ่งช่างจะแยกประเภทของเนื้อเหล็กได้เป็นส่วนต่างๆ
คือ ส่วนของคมดาบ ส่วนของสันดาบ และส่วนขนาบข้างซ้ายขวา
ด้วยวิธีการตีแบบพับไปพับมานี้ช่างจะเรียกว่าเป็นการตีแบบไล่มนทิน
หรือไล่สิ่งเจือปน ซึ่งขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการตีเชื่อมส่วนต่างๆให้ติดกัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน